เห็นวินาทีตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านเช่า

แล้วข้างในนั้นคือคุณฮันสปีเตอร์
ซึ่งโดนชำแหละเป็นชิ้นแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่ากว่าจะนำมาซึ่งการบุกมาที่บ้านเช่าหลังนี้นะ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพวงจรปิดครับว่า ค่ะ
ยังไงจนนำมาซึ่งบ้านหลังนี้ อันนี้ก่อนคุณผู้ชม ห้ากรกฎาคมพุธที่แล้ว สิบโมงห้าสิบสามนาทีตอนเช้านะ
บันทึกภาพไว้ได้เป็นเชฟโรเลตสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับเข้ามาก่อน
เป็นสองสามีภรรยาที่ไปให้การกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า พวกเขาเนี่ยนี่นี่สองคนนี้นะ
ตอนที่ให้การกับตำรวจเนี่ยพวกเขาถูกว่าจ้างมาอีกทีนึง
ให้บรรทุกตู้แช่แข็งสีขาวความยาวเมตรครึ่งแล้วมีฝาปิดแบบทึบ
แล้วแพ็คมาด้วยพลาสติกอย่างดีให้เอาไปส่งที่บ้านภูวิลล่าในตำบลหนองปลือครับ
ทั้งสองคนอ้างว่าพวกเขารับจ้างมาแค่นั้น อืม
พอส่งตู้แช่แข็งเสร็จเขาก็กลับเลย
โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในถังนั้นมีอะไร ต่อมาครับคุณผู้ชม
ให้ดูวงจรปิดอีกภาพหนึ่ง เป็นวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคม
จะเห็นว่าโอลาฟ นายโอลาฟเนี่ยขับกระบะรีโวเข้ามา
อ่ากล้องวงจรปิดวันเสาร์ใช่ไหมคะ อ่าของวันเสาร์นะคุณผู้ชม
จากนั้นครับ เขารับช่วงต่อในการขนตู้แช่ศพ
แล้วขับออกไปจากหมู่บ้านครับ
นายโอลาฟนะ นี่ นี่นี่ ค่ะนี่นี่ อัน อ่า
อันนี้ยังไม่ใช่นะครับอันนี้จะอีกภาพหนึ่งครับครับ
อันนี้ของห้ากรกฎาคมก่อนพุธที่แล้ว

นี่จะจับภาพได้เห็นชัดเจนนะคุณผู้ชมครับ

ใช่ แต่ที่จะให้ดูคือวันที่แปด ใช่ไหมคะ อ่า อ่า ครับ แปดเนี่ย อ่า
แล้วก็ขนตู้แช่ศพขับออกไปจากหมู่บ้านครับ

นี่ แต่อันนี้จะไม่มีคนคอยประคองนะห้าโมง
แต่มีผ้าคลุมรัดไว้อย่างแน่นหนาเลย

เพราะว่าโอลาฟเนี่ยขับกระบะขนตู้แช่
ออกจากหมู่บ้านขับวนไปวนมารอบเมืองพัทยา
เป็นระยะทางกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับ
ก่อนจะขับเข้ามาในหมู่บ้านที่พบชิ้นส่วนศพนั่นแหละ

ห่างจากบ้านภูวิลล่าที่โอลาฟไปรับถังตู้แช่ออกมา

และอยู่ห่างจากจุดพบรถเบนส์ของนายโอลาฟ
จอดทิ้งอยู่ประมาณสองร้อยเมตรครับ
แต่โอลาฟเนี่ยขับวนรอบเมืองเลยนะ
ไม่แน่ใจว่าประสงค์เพื่อจะเบี่ยงความสนใจจากเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
จนกระทั่งตำรวจนำหมายค้นไปตรวจสอบในบ้าน
แล้วก็นำมาสู่การพบร่างของนายฮันส์ถูกแช่แข็งอยู่ในตู้แช่นั่นแหละคุณผู้ชม
ต่อมาตำรวจก็เลยไปยึดรถทั้งสองคัน

ก็ไปยึดมาแล้วมาตรวจสอบพบว่า
มีน้ำยาปริศนาทั้งสีขาวและสีเขียว

เหมือนที่เบนซ์ป่ะเบนซ์ของ ฮันส์ปีเตอร์ป่ะนั่นแหละ
คล้ายกับเบนส์ของคุณฮันสปีเตอร์

แล้วสองผัวเมียที่เขาขับกระบะคนนั้นเขารู้ไหมว่าน้ำยาง

ให้การกับตำรวจว่าพวกเขาไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะพูดอะไรมาตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อครับ
เพราะว่าถ้าบอกว่าไม่รู้เรื่องบนรถกระบะ
แล้วมันจะมีค่าน้ำยาชนิดเดียวกันกับในรถเบนซ์ของนายฮันสปีเตอร์ได้อย่างไร

เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวทั้งคู่สามีภรรยา
มาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ

จะไล่เลียงให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
มาประติดประต่อมาสืบจากข่าวกันสิ

กล้องวงจรปิดอันแรกคืออู่นะครับ
อู่รถยนต์แห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้า
ใกล้กับสี่แยกชัยพฤกษ์คุณผู้ชม
ซึ่งไม่ห่างจากบ้านของจุดเกิดเหตุมากนัก
พบหลักฐานว่ามาแล้วนะเชฟโรเล็ตคันนี้ของใครของใคร

นะครับที่พบฮันส์เป็นคนสุดท้าย
ขับเข้ามาที่อู่สี่กรกฎาคม
แล้วก็มีการเรียกคนดูแลอู่มาคุยกัน
เสร็จธุระเสร็จนะครับก็ขับออกไป

อยู่ดีปุ๊บอ้าวทำไมรถเปลี่ยนล้อแม็กซ์สี่ล้อเลย

นี่แหละครับคุณผู้ชมกระทั่งสิบโมงวันที่ห้ากรกฎาคม

รถคันเดิมนะครับก็ขับเข้ามาที่อู่

ขึ้นแท่นทำไมนะครับคือตรวจสภาพรถแล้วก็ถอดล้อทั้งสี่ล้อออกคุณผู้ชม
สี่โมงเย็นนะครับกล้องวงจรปิดของร้านยางเนี่ย
จับภาพนางเพธานนะครับไปติดต่อขอซื้อล้อสี่ล้ออ้างว่าจะเปลี่ยนล้อเดิมนะครับ
เพราะว่าต้องขับรถทางไกล นะครับต้องขับรถทางไกล อืม
กล้องยังจับภาพนางเพธาเนี่ยนั่งรอพนักงานอยู่ในร้านเลยคุณผู้ชม
นี่เกือบเกือบล้มนั่นน่ะอันนั้นน่ะล้มไปแล้วนี่แหละฮะเพทาน
ค่ะแต่เอาจริงนะคือช่างยังบอกอยู่เลยว่าดูจากสภาพล้อ
จริงสองล้อมันยังปกติอยู่เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเปลี่ยน
เพราะว่าต้องเดินทางไกลเอาเปลี่ยนก็เปลี่ยน อ่าห้าโมงเย็น
โมงเย็นกล้องวงจรปิดจับภาพคราวนี้ล่ะคราวนี้ล่ะ
ผัวเมียมัสด้ามาแล้วนี่มัสด้า มาแล้วมัสด้า ถอยมาแล้ว อ่า อะถอยหลังเข้ามา
ถอยมาแล้วถอยรถเข้ามาเพื่อขนล้อเชฟโลเล็ตล้อเดิม
ที่เปลี่ยนเอาออกเอาออกอะนี่ไงขึ้นท้ายกระบะ ยกขึ้นท้าย
แล้วก็ขับรถออกไป คือคุณผู้ชมครับการปรากฏตัวของนางเพธาน
รถเชฟโลเล็ตของเธอแล้วก็สามีภรรยาที่มากับ
มาสด้ากระบะคันนี้ ทำให้มันสรุปความเชื่อมโยงถึงพฤติกรรม ครับ
ที่ต้องสงสัยในการใช้ ยานพานะจนทั้งหมดต้องถูกสอบสวนแล้ว ค่ะ
แปลกสิพี่ หรือว่าปกติคือเวลาเขาเปลี่ยนล้อแล้วอะเออ
เขาไม่เอากลับไปไหมหรือว่าเขาไว้ที่ร้านนี้
ก็อันนี้ก็อาจจะ มันก็ได้ ขายต่อก็ได้ แล้วแต่ใช่ไหมอ่า
ไปขายต่อก็ได้จะเอาเทิร์นก็ได้จะเอาเราทำได้ได้หลายอย่าง
ยื่นต่อศาลจังหวัดชนบุรีขออนุมัติหมายจับ
ผู้ต้องหาชาวต่างชาติสองคนประกอบด้วย
คุณผู้ชมว่าใครบ้างคิดไว้ในใจ นางนกต่อที่ล่อลวงผู้ตายให้ออกจากบ้านหนึ่งนะ

แล้วเตรียมออกหมายจับเพิ่มอย่างน้อยอีกสองคน
ถ้าเกิดว่าฟังข่าวมาตั้งแต่ต้นเดาออกเลยว่าคือใครบ้าง
ชื่อปรากฏออกมาเลยในหัว
มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติคุณผู้ชม
สำหรับผู้ต้องหารายแรกที่คุมตัวก็คือนายโอลาฟอายุห้าสิบสองปี

โดยสอบสวนแล้วก็ปล่อยตัวไปเมื่อวาน
แต่ชุดสืบสวนไม่ปักใจในพฤติกรรม
ตอนนี้ประกบอยู่นะครับถ้าภาษาเบิร์ต

ถ้าเมื่อไหร่ออกหมายจับปั๊บล็อกออกหมายจับปั๊บล็อก
คุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าครับคุณผู้ชม
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมเจ็ดโมงห้านาทีแล้ว
ดังนั้นค่ะเผื่อใครที่แบบเพิ่งเปิดมาดูด้วย
เดี๋ยวจะไล่เป็นไทม์ไลน์ให้ฟังแบบคร่าวสั้น

จนมาถึงเนี่ยค่ะไล่เรียงกันหน่อยค่ะเพราะว่าคดีนี้เริ่มตั้งแต่สี่กรกฎาคมนะคะ
กับการหายตัวไปของนายฮันส์ปีเตอร์หายออกจากบ้าน
แล้วทางครอบครัวเองไม่สบายใจครอบครัวบอกว่า
สามีเนี่ยจะไปพบชาวต่างชาติในหน้าขายที่ดินเป็นชาวเยอรมนีเหมือนกัน
ไม่ได้ให้รายละเอียดเอาไว้ด้วยว่าคือใคร
พอมาวันที่ห้าครอบครัวเองก็ยังติดต่อหาในฮันสปีเตอร์ไม่ได้ไม่สบายใจแล้ว
ตัดสินใจไปแจ้งความคนหายที่สพนปลือแล้วก็ประกาศผ่านทางออนไลน์นั่นแหละ
วันที่ห้านี่แหละคุณผู้ชมตอนที่เริ่มเป็นข่าวแล้ว

ใช่ค่ะเพราะว่าทางฝั่งภรรยาคนปัจจุบันคุณปาร์ตี้บอกว่าอะไรนะ
จะให้เงินรางวัลสามล้านสำหรับคนที่ให้เบาะแส
แล้วนำไปสู่การพบตัวของนายฮันสปีเตอร์จะให้เงินอีกแสนนึง
ถ้าเกิดใครให้พิกัดเบาะแสเจอรถเบนส์
พอมาวันที่หกกรกฎาค่ะเริ่มมีเบาะแสต่างส่งเข้ามาหาเจ้าหน้าที่
วงจรปิดเริ่มมาวงจรปิดในร้านกาแฟวันหายตัว
วงจรปิดรถเบนส์วงจรปิดของคนที่ไปเจอกับนายฮันส์
แล้วก็ไปโผล่ที่ร้านเปลี่ยนยางอะไหล่ค่ะ
ทีนี้พอเบาะแสเริ่มมาตำรวจก็คือเลยคาดว่าคดีนี้
อาจจะไม่ใช่คนหายธรรมดาแล้วแหละแต่เสี่ยงต่อการเป็นคดีอุกชะกัน
ท้ายที่สุด แปด กรกฎาคมทีมสืบสนที่กำลังกันจะคลี่คลายคดีนี้
พอมาเก้ากรกฎาคุณผู้ชมเจอเจอเบนซ์ของนายฮันในลานจอดรถคอนโด
และไอ้คราบขาวน้ำยาเคมีในรถที่มันเปื้อนตามจุดต่าง
อันนี้มันพิรุธแล้วแหละ เอ๊จะมีใครทำอะไรรบร่องรอยบางอย่างหรือเปล่าอืม
ทีนี้ก็นำไปสู่การสอบสวนเพื่อนสนิทต่างชาติ
แล้วพอมาวันที่สิบ กรกฎาคมเมื่อวานนี้จิ๊กซอต่อครบทุกตัวค่ะ
บ้านพักต้องสงสัยรู้ตัวตอนสี่ทุ่มว่านายฮันส์เนี่ยถูกฆ่าหันศพยัดตู้แช่
แล้วก็มีการออกหมายจับชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้อง
นี่แหละค่ะเป็นไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่เกิดสี่ กรกฎาคมอืม

และอย่าลืมว่าอาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มด้วยนะ
ใช่ ทั้งต่างชาติและคนไทยนะคุณผู้ชมฮะ ครับ